ติดตามข่าวสารกันต่อหวังว่าเพลงชาติจะช่วยให้คุณผู้ชมออกจากหลูบเพลงได้นะคะ
ถ้าไม่พูดก็จะไม่ร้องต่อ พูดทำไม ก็ไม่
มาดูข่าวกันต่อนะคะมาที่เรื่องราวที่ก่อนหน้านี้ก็เป็นประเด็นอยู่เหมือนกัน
มีการแชร์กันในโลกออนไลน์นะคะภาพของเด็กสองขวบถูกรถชน
ตอนนั้นเนี่ยก็ชาวเน็ตสงสารกันมากเพราะว่า
ถูกรถชนแล้วก็มีภาพของคุณยายตาบอดยืนนั่งพนมมืออยู่ข้างนะคะ
เป็นเรื่องเป็นราวค่ะบอกว่าโดนรถชนโดยข้าราชการชั้นผู้ใหญ่
ล่าสุดเนี่ยไปสืบหาเรื่องนี้ความจริงเป็นยังไงมาติดตามกันค่ะ
นี่คือภาพจากเพจปลอมนะคะที่ตัดต่อแชร์ภาพเด็กชายวัยสองขวบ
แล้วก็กุข่าวว่าถูกรถชนตายแถมยังตัดต่อภาพคุณยายตาบอด
อ้างชื่อว่านางเพียรภูสะอาดอายุ หกสิบเก้า ปี นั่งพนมมือร้องขอความเป็นธรรมนะคะ

แต่งเรื่องว่าคนขับรถคู่กรณีเป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่
เลยทำให้ตำรวจไม่กล้าทำคดี
เรื่องนี้ก็ถูกแชร์ออกไปมากในโลกโซเชียลก่อนหน้านี้นะคะ
มีกระแสวิพักษ์วิจารณ์เจ้าหน้าที่เกิดขึ้น
ทางเจ้าหน้าที่บอกว่าโอ้โหเดือดร้อนมากเลย
มีสายโทรศัพท์เข้ามาไม่หยุดเลยนะคะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราค่ะก็ได้ลงพื้นที่ตรวจสอบข้อที่จริงเรื่องนี้
โดยก็เดินทางไปพบกับนายสุรพันธ์ศิลปะสุวรรณ

แล้วก็พันธุ์ตำรวจเอกพุทธินันอำพันธ์
รองผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรอำเภอหนองกรุงศรี

ซึ่งทั้งสองคนต่างปฏิเสธว่าเป็นเรื่องไม่จริงนะคะสำหรับเหตุการณ์นี้
โดยในอำเภอหนองกรุงศรีนะคะได้ไปเชิญปลัดอำเภอฝ่ายทะเบียน
คีย์ข้อมูลชื่อนางเพียรก็ไม่พบตัวตน
นอกจากนั้นก็ยังเชิญกำนันเชิญประธานชมรมผู้พิการ
แล้วก็เชิญผู้อำนวยการกองสวัสดิการและสังคมอบตเสาเล้ามาให้ข้อมูลค่ะ
ทั้งหมดยืนยันตรงกันนะคะว่าในพื้นที่ตำบลเสาเล้าไม่ปรากฏตัวตนของนางเพียรค่ะ
นายสุรพันธ์กล่าวกับทีมข่าวนะคะว่าการกุข่าวครั้งนี้
ทำให้เกิดภาพลบในอำเภอหนองกรุงศรีเพราะทุกคนตำหนิเจ้าหน้าที่
ที่ผ่านมาก็มีการตรวจสอบข้อเท็จจริงไม่พบว่ามีมูลใด
ทำให้ประชาชนแตกตื่นค่ะ ไปฟังเสียงบางส่วนของนายอำเภอเล่าเรื่องนี้กันค่ะ
ตนจริงคิดว่าเป็นบุคคลที่มีชื่อตำรวจแต่ว่าตอนนี้เราไม่เจอ
ตำบลลำซีตรวจสอบก็ไม่เจอผมก็เลยให้ทั้งอำเภอเลยทีนี้ทั้งเก้าตำบลช่วยกันตรวจสอบ ก็ไม่พบ ซึ่ง ทุกคนโดยเฉพาะกำนันผู้ใหญ่บ้านและ

กล่าวว่าเรื่องนี้ถูกผู้ใหญ่ตำหนิ

ตัวเองก็เลยได้สั่งการให้ชุดสายสืบ
ติดตามจับกลุ่มนักเลงคีย์บอร์ดคนนี้

มีโทษความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์
โทษจำคุก สิบ ปี หรือปรับไม่เกิน สองแสน บาท
เพราะเป็นการสร้างความตื่นตระหนกจากการสร้างข่าวเท็จ

ได้ปิดไปแล้วนะคะ
แต่ก็ยังไงก็ตามถ้าเป็นภาพตัดต่อทั้งหมด
จริงหานางเพียนไม่เจอเนี่ยหาไม่ยากค่ะตัวคนโพสต์นะคะ
ระมัดระวังกันด้วยถ้าใครอยากจะกุข่าวขึ้นมาขำ

เขาบอกว่าอย่ามีความสุขบนความทุกข์คนอื่น